ตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ ค่ะ
วันนี้หัวหน้าคณะคอสชมีคำสั่ง
ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพรรคการเมืองต่างๆแล้ว
พรรคการเมืองก็เคลื่อนไหวเลยค่ะ ปลดล็อกปุ๊บเคลื่อนไหวปั๊บ ถูกต้องฮะ
ก็ใกล้ปีใหม่ซะด้วย นะ เรื่องของ ภารกิจ การหาเสียงเลือกตั้งอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ออกนะ ใช่ ค่ะ เอ อ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำกิจกรรมกันได้เต็มที่
ส่วนเรื่องบัตรเลือกตั้งสอสอนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ออกมายืนยันว่า
ไม่เคยสั่งการไม่เคยก้าวไก่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับกรกตเลย
ใช่ก็มีการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่มีการประชุมร่วมกันเมื่อเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ที่มีแม่น้ำหาสายคอสชพักการเมืองกรกตบอกว่านายกประยุทธ์เป็นคนเสนอเองนะ
ว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยให้มีแต่เฉพาะตัวเลข เนี่ยท่านนายกเลยต้องออกมาชี้แจง ครับ
ดูเรื่องคำสั่งเรื่องปลดล็อกพักการเมืองก่อนนะครับ
วันนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่ง
หัวหน้าคณะคอสชเป็นคำสั่งที่ ยี่สิบสอง
ให้ประชาชนและภาคการเมืองดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้
โดยปลดล็อกเก้าคำสั่งหัวหน้าคอสชก่อนหน้านี้
อย่างเช่นเรื่องการห้ามให้พักการเมืองประชุมสมาชิกพรรคอะไรพวกนี้นะครับ
ถ้าจะประชุมต้องขออนุญาตคอสชก่อน
เรื่องการจัดประชุมจัดทุนประเดิมพักอะไรพวกนี้
เอาเป็นว่าจากนี้ไปพักการเมืองทำกิจกรรมทุกอย่างได้หมด
ที่ไม่ผิดกฎหมายนะสามารถเคลื่อนไหวทำกิจกรรมตามปกติได้
นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายบอกว่า
คำสั่งนี้ทำให้ภาคการเมืองสามารถลงพื้นที่พบปะประชาชนได้
ส่วนเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งนั้น
พระราชกิจการเลือกตั้งยังไม่ได้ออกมานะครับ
เพราะฉะนั้นจะระบุว่าจะเริ่มกำหนดวันเลือกตั้งเมื่อไหร่
หาเสียงอะไรยังไงเรื่องนี้ต้องรอกันทีหลังอีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าตอนนี้ภาคการเมืองเขาสามารถทำกิจกรรมทางการเมืองได้
อาจารย์วิศนุบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะเรียกได้หรือเปล่า
เอาเป็นว่าตอนนี้ปล่อยให้จนหมดแล้วจนไม่เหลืออะไรแล้ว
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของบัตรเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับมีคนจะไปร้องเรียนด้วย
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีแทรกแซงการทำงานของกกต.
เหมือนกับว่าเป็นคนเสนอว่าบัตรเลือกตั้งจะเป็นแบบใหม่

มีการพูดคุยกันเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ท่านนายกบอกว่าผมไม่ได้สั่งนะ
ไม่ได้สั่งการให้กรกตทำบัตรเลือกตั้งในรูปแบบ
ไม่มีชื่อผู้สมัครไม่มีโลโก้พัก
แต่เป็นการคุยกันกับตัวแทนพักการเมืองที่เขาถามมาเสนอมา
เรื่องของบัตรเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของกกตนะคะ
นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ตอบคำถามหลายเรื่องค่ะ
ก็มีเรื่องที่อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนักวิชาการอิสระ
บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นระบบสัมปทานไม่ต่างจากระบอบทักษิณ
ท่านนายกบอกว่าขอให้ดูว่าวิธีการบริหารประเทศนั้นมันต่างกันหรือเปล่า
และท่านนายกก็บอกว่าไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนักในเรื่องนี้

วันนี้บริหารประเทศต่างกันไหมไปดู
ถ้าไปพูดตรงนี้คุณก็เอาความคิดเดิม
ความคิดที่ ฝังหัวอย่าพูดอยู่ทุกวันทุกวัน

ล่าสุดนะครับสำนักงานกกต.

แบบเพื่อใช้กับสามร้อยห้าสิบเขตเพราะว่า พรรคกับแต่ละพรรคแต่ละเขตเนี่ยเขาต้องจับหมายเลขใหม่ อืม
ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าจะไม่ใช้คำสั่งหัวหน้าคณะคสชสั่งให้เป็นเขตเดียวเบอร์เดียวทั่วประเทศอะไรเงี้ย
จะไม่ใช้คำสั่งนี้นะครับ แต่ยืนยันว่าสามารถพิมพ์บัตรเลือกตั้งที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า ล้านใบได้ทัน
ตามกำหนดเวลารถแมพการเลือกตั้ง ประธานกกตระบุว่าจะพิจารณาเรื่องบัตรเลือกตั้งสสให้ได้ข้อยุติในเร็วที่สุดนะครับ
ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็จะมีเหตุผลชี้แจงพร้อมกับยืนยันว่า
การพิจารณาเลือกรูปแบบบัตรเลือกตั้งไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายใดอย่างแน่นอน